ตำรวจไปจับกลุ่มผู้หญิงคนไทย

ในข้อหาจ้างวานฆ่าสามีค่ะ
ทีมจัดจ้างมีการจัดฉากขับรถชน

คราวนี้ก็เลยต้องมาไล่ดูกันเลยค่ะ

ตำรวจเนี่ยสืบสวนจนรู้ความจริงค่ะ
ว่าคนที่จ้างทำให้เกิดเหตุการณ์นี้

นางประทีบฟางลาเส้นอายุสี่สิบแปดปี
นางแจ่มจันคำแก้วอายุหกสิบปี

ไปที่สพนกรดที่จังหวัดนครสวรรค์

ร่วมกันจ้างวานฆ่าและพยายามฆ่า
นายเฟียฟางลาเซ่นอายุ หกสิบสาม ปีชาวเดนมาร์กค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเนี่ย

รถยนต์ชนรถจักรยาน

ในเฟียนผู้ขี่รถจักรยานเจ็บสาหัส

คนขับคือนายเอกสิทธิ์วิชาจารย์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวสุพรรณบุรี
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจเขาพบพิรุธหลายจุดเลยค่ะ
เรื่องการใช้ความเร็วกว่าหนึ่งร้อยกิโลต่อชั่วโมง
ในถนนชุมชนนะคะ
เขาก็เลยมีการเอาตัวนายเอกสิทธิ์คนขับรถเก๋งไปสอบสวน
จนกระทั่งสืบทราบได้ว่าคดีนี้เป็นการตั้งใจขับชน
นายเอกสิทธิ์รับจ้างมาจากคนใกล้ชิดของคนที่เขาขับชนนั่นแหละ

พนักงานสอบสวนขออนุมัติหมายจับจากศาลเข้าคุมตัวนางประทีพ
ภรรยาของผู้บาดเจ็บและนางแจ่มจันทร์
ซึ่งเป็นผู้ที่สั่งงานนายเอกสิทธิ์ค่ะ
เป็นลักษณะของฆาตกรรมอำพางดีกว่า

ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นอุบัติเหตุรถชน

ลักษณะของการชนรถยนต์เนี่ยเสียหายอย่างหนักนะครับ
โดยโดยที่บริเวณสถานที่เกิดเหตุนั้น

โอกาสที่คนจะวิ่งร้อยกว่าเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้
เกิดข้อสงสัยของฝ่ายสืบสวน

คดีนี้นะคะตำรวจก็เลยจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการ

นางประทีบภรรยาผู้บาดเจ็บเป็นคนจ้างวาน

แจ่มจันทร์เป็นคนรับงานและเป็นคนสั่งการ

รวมทั้งนายเอกสิทธิ์คนที่ขับรถชนนั่นแหละค่ะ
ผลสอบสวนทราบว่านางประทีพเนี่ย

เนื่องจากว่ามีสินสมรสร่วมกันกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

แผนนี้แหละค่ะให้ขับรถชน
เพราะว่าต้องการจะกำจัดสามีให้เร็วขึ้น